มีคลิปจากกล้องวงจรปิดในลานจอดรถแห่งหนึ่งนะครับ
ลานจอดรถของปรายศนีย์สาขานนทบุรี
ถึงขั้นจอดรถลงมาแล้วก็ชกต่อยกันวิวาดกัน
สืบเนื่องมาจากบัตรคิว
การเข้าคิวตอนที่เข้าไปในปรายศนีย์

เอาดูภาพที่ลานจอดรถก่อนนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟัง

เห็นว่าจักรยานยนต์คันสีแดงเนี่ย
ขี่มาแล้วมีรถคันนี้พุ่งมาปาดหน้า
คนขับลงมาปื๊บต่อยเลย
หนุ่มขี่จักรยานยนต์ก็สวนนะฮะ

เหตุการณ์เนี่ยชุลมุนวุ่นวายอยู่พักหนึ่งค่ะนะนี่ฮะ

ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงให้แล้วนะครับทุกผู้ชมครับ

เหตุการณ์ทะเลาะวิวาสที่ลานจอด
รถของปรายศนีย์ไทยสาขานนทบุรีนะครับที่ถนนติวานนท์ตะบนท่าทราย
อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับก็บันทึกเหตุการณ์ตามที่ท่านเห็น
คนที่ขับรถยนต์เนี่ยเป็นผู้ชายอายุประมาณห้าสิบปีนะฮะ
ส่วนคนขี่จักรยานยนต์นี่เขาเป็นชายหนุ่มนะครับ
จากการตรวจสอบเรื่องราวก่อนที่จะชกต่อยกันเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้เลยนะครับ
ตามข้อมูลเนี่ยคือเช้าวันนี้คนขี่จักรยานยนต์เขามาส่งพัสดุ
ในปรายศนีย์สาขานนทบุรีนี่แหละนะครับ ช่วงนั้นก็ไปถึงก็ กดบัตรคิว
ทุกคนก็ยืนต่อแถวเข้าคิวกันอยู่เรียงตามลำดับ
แล้วอยู่ชายวัยประมาณห้าสิบปีก็คือคนขับรถที่ไปปาดหน้าเขา
แล้วลงไปชกต่อยกันเนี่ยเดินมาแทรกคิวในแถวทุกคนที่ยืนต่อแถวกันอยู่
มาถึงไม่กดบัตรคิวมาแทรกเลยคนขี่จักรยานยนต์คนนี้ก็เลยสะกิดบอก
บอกว่าคุณต้องไปต่อแถวใหม่นะ เพราะคุณมาที่หลังแล้วเขากดบัตรคิวกัน
คนขับรถยนต์ก็หันมามองหน้าแล้วก็เดินออกจากแถวไปต่อแถว
เพราะว่าตัวเองถูกเตือน คิดว่ามันจะจบ พอทั้งคู่ส่งพัสดุเสร็จ
ต่างฝ่ายต่างออกจากปรายศนีย์ก็เป็นภาพอย่างที่ท่านเห็นครับ
ชายหนุ่มเขาขี่จักรยานยนต์ออกมาที่ลานจอดรถนะฮะส่วนคนนี้ผู้ชายคนนี้อายุประมาณห้าสิบ
ก็ขับรถยนต์ออกมาแต่ปรากฏว่าไม่ได้ขับกลับบ้านขับพุ่งมาแล้วก็ เหมือนกับ
ชนท้ายจักรยานยนต์เขาหน่อยหนึ่งแล้วก็ปาดหน้านะครับแล้วก็ลงไปแล้วก็ต่อยกันเนี่ยนะฮะ
ก่อนจะมีคนมาเห็นเหตุการณ์แล้วก็ห้ามแล้วก็แยกกัน
วันนี้หลังจากที่เห็นคลิปนี้นะครับเห็นเหตุการณ์นี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับได้คุยกับคนขายของแถวแถวนั้นนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก คือเขามาเห็นก็ตอนที่ต่างฝ่าย
ชุลมุนกันแล้วแล้วก็มีคนมาห้ามหลังจากนั้นก็มีตำรวจสายตรวจเข้ามาระงับเหตุ
แล้วก็เย็นลง ทั้งสองฝ่ายก็ได้พูดคุยและปรับความเข้าใจกันแล้ว
ต่างฝ่ายต่างไม่ติดใจเอาความซึ่งกันและกันได้ขอโทษจับไม้จับมือ
แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านเรียบร้อยแล้ว